แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
สวัสดีค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

วุ่นเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เลิศ แหมต้องบอกเลยนะคะวันนี้

สาวเล็กสาวกลางและสาวใหญ่อย่างนี้ได้ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีแบบนี้นะคะ

เราหยิบมานะเผื่อมันจะถูก

พอดีโป๊ะเชะเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะ
พี่ปูโลกเบี้ยวจะมาเปิดประเด็น

นี่จะบอกว่ามันเกี่ยวเลยนะกับประเด็นนี้เลยพี่กาว ว่า
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้

แต่อาจจะเป็นอภิษก็ได้นะคะพี่กาวเรื่องแบบนี้

เพราะว่าเรื่องดวงไม่เข้าใครออกใครจะบอกเลย
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้
เอาอย่างนี้
แต่ที่รู้คือพี่ปูเขามาแล้วในช่วง

เรียกเป็นพี่ปูยอดนักพยาก พี่ปู

เรื่องการงานเรื่องการเงินค่ะพี่ปูค่ะ เราเริ่มที่เดือนกรกฎาคมก่อนเลยละกัน

ในเดือนนี้บอกเลยว่าคนที่ในสัปดาห์นี้นะคะบอกเลยว่า จะได้รับภาระที่ค่อนข้างหนักค่ะ
อาจจะหนักเกินไปซะด้วย เพราะฉะนั้นหาตัวช่วยด่วน หา
เป็นลูกเป็นภรรยาเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า

ความรักเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาให้กันเลย
ก็ภาระหนักงานเยอะสงสารเลย

แล้วยิ่งปัจจุบันนี้นะนอกจากเรื่องของของงานแล้วเนี่ย
แย่งความใกล้ชิดของคนในบ้านอีก
เพราะฉะนั้น นะคะจากที่เคยใส่ใจในบ้านอาจจะน้อยลงจริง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
ให้รู้ตัวไว้นะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนกรกฎาคม
อย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากนัก สนใจคนรอบข้างบ้าง
ถึงเดือนสิงหาคมวันเกิดเดือนสิงหาคมปีเดือนนี้ดี
ไม่ใช่เดือนนี้ดีเขาเรียกช่วงช่วงช่วงสัปดาห์นี้ดีนะ
พูดเพิดอะไรมีคนเชื่อ ไม่จริง ไม่จริง
คือมีคนเชื่ออะไรเงี้ย เอาเงินมา กล้วยนะ ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้ว มีคนแบบว่าเออฟังเชื่อแล้วก็เข้าใจแล้ว

เสียเยอะกับได้เยอะ โอ้เขาได้อยู่แล้วเพราะเขาพาคนไปทัวร์ โอ้ใช่ช่วงนี้เลยจังหวะนี้เลย เสียเยอะกับได้เยอะมีอยู่สองอย่าง

และเป็นรักที่ให้เกียรติกันด้วย อ่าเป็นรัก น่ารัก

เดือนกันยายนนะคะเป็นเดือนที่
เอ่อสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่

ใช่จะยุ่งหน่อยแต่ว่าดี

คือมันมีสมมุติว่ามันมีการขยับขยาย

จนปวดหัวบางทีดีไม่ดีไล่ลูกค้าซะด้วยซ้ำ

ถ้าพี่ถามสามคนนี้ว่าดีแล้วเหนื่อยเอาไหม
เอาอยู่แล้วแต่บางคนเขาไม่ชอบ

การเงินเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่า

สถาบันการเงินยินดีให้คุณเป็นหนี้

รดิตดีเงินโอเคอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดจะทำธุรกิจนะไม่ใช่ว่าเออ
ว่างอยู่แล้วไปสร้างหนี้เพิ่มอย่า ไม่เอาไม่เอา

ความรักไม่ดีเนี่ยเนื่องอาจจะแบบว่า

เรารักษาไม่ได้เนื่องจากว่างานดี
เงินดีมัวแต่ไปโฟกัสเรื่องอื่น

แต่ไม่แน่นะถ้าสมมุติเราไปมีคนที่เรา

เราก็รักษาเขา ใช่แต่ มันก็ผ่านช่วงนี้ได้

แค่เอาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นหุ้นส่วน
อะไรที่ไม่ปิดบังกันเนี่ยมันจะดีที่สุด

เฉพาะเรื่องที่ควรจะ
มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครเลยที่ไม่โกหกเป็นไปไม่ได้

เราก็ปิดปากไว้ไม่พูดดีกว่า
แต่ว่าเราก็ต้องดูคนของเราด้วยนะ
ว่าสมมุติว่าเราเราไม่พูดแล้วเขาก็ไม่ยอมเนี่ย

เขาบอกว่ามาไวไปไว

คืออย่างนี้มาไวไปไวทุกอย่างเลยใช่

เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในหน้าที่การงาน
ที่มีเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงเนี่ยนะคะ

เงินนี่รับมือซ้ายจ่ายมือขวา

อะไรที่ไม่ไม่คิดว่าจะต้องจ่าย

ก็ให้ระวังเอาไว้หรือสำรองจ่ายเอาไว้

เรื่องความรักก็เหมือนกันนะคะ
ถ้ามีคู่อยู่แล้วไม่ใช่ว่ามาไวไปไว
แต่ว่าไม่รู้หายหัวไปไหน คือหมายถึงว่า

แต่วันไม่ค่อยได้เจอกัน

ตเตอร์เนอะ เออ แป๊บแป๊บแป๊บ ต่อไปเลย

เดือนนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่รักและเมตตา
ดีใจด้วย ยิ่งถ้าคุณข

หลักผู้ใหญ่จะรักเมตตาเรียกใช้ใครก็อยากจะได้คุณเนี่ยไปทำงานด้วย

ใครบอกว่าไม่เห็นมีใครเรียกเลยพัฒนาตัวเองสิ
ลองพัฒนาตัวเองซิเพราะว่าเข้าตาแน่
เรายังงงเนี่ยเนี่ยมันก็ต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา

ถ้าคุณถ้าคุณเก่งเดี๋ยวเขาก็เรียกใช้

เรื่องเงินนี่ถ้าสมมุติมีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็อีกนะคะ

ก็คือ ใช่ใช่ก็วิ่งเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ ผู้ใหญ่รัก

ไปหาคนเกิดพฤศจิกายนเลย

เดี๋ยวทุกวันนี้พี่เปิดหนังสือพิมพ์มีแต่แบบว่า

ใช่กระดูกมันกรุบ
ไม่แน่นะคนเกิดพฤศจิกาถ้าไม่กินเด็กก็ต้องกินผู้ใหญ่

หรือเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี้คุยกับกับน้องคนนึงเขาก็ถามบอกว่า
ถ้าเป็นเด็กแล้วมีความคิดแบบผู้ใหญ่ได้ไหมครับ

ผ่านไปเนี่ยนะคะทั้งหมดเบ็ดเสร็จห้าเดือน

ค่ะ